ทีนี้ไปดูฝั่งของผู้ชายที่ต้องบอกว่าเป็นผู้สูญเสียแล้วก็น่าสงสารมากในในเหตุการณ์ครั้งนี้
คือคุณเบิร์ตคนส่งกำลังใจให้คุณเบิร์ตเยอะมาก
เพราะว่าทุกคนเห็นภาพที่คุณเบิร์ตเนี่ยไปถึงที่ท่าเรือตั้งแต่วันเกิดเหตุ
ยืนรออยู่แบบนั้นลงเรือแล้วก็ออกตามหาคุณตังโม
ตลอดทั้งวันพร้อมกับเจ้าหน้าที่จนถึงวันที่เจอร่าง
คือคุณเบิร์ตเนี่ยนะคะก็มีการโพสต์ภาพแล้วก็คลิปรวมถึงข้อความ
ที่เขาบอกว่าอ่านแล้วเนี่ยมันบีบหัวใจมาก
โดยหลังจากที่เดินทางไปรับศพคุณแตงโมเนี่ยนะคะ
คุณแตงโมภาพนี้ค่ะนี่เห็นไหมเป็นภาพเธอใส่ชุดสีแดง
แล้วก็มีอีกภาพหนึ่งเป็นตอนที่คุณแตงโมไปวาด
รูปด้วยกันกับคุณเบิร์ตนะคะแล้วก็มีการเหมือนกับบอกเล่าเรื่องราวคำสัญญา
ที่มีให้กับคุณตังโมโดยเขียนบอกว่าที่เธอเคยบอกว่าเวลาถ่ายรูปกันให้
เธอด้วยเขาไม่ค่อยแท็กเธอเพราะเขารู้สึกเกรงใจแต่ต่อไป
เบิร์ตจะแท็กหาโมบ่อยนะที่รักแล้วก็ติดเมนชั่นในอินสตาแกรมอะค่ะ
อีกคลิปเป็นความน่ารักคุณแตงโมที่ไปกดตู้ซื้อของในราคาหนึ่งร้อยบาท
โดยที่คุณเบิร์ตเนี่ยยังบอกเลยว่าอยากได้ยินเสียงหัวเราะและรอยยิ้มแบบนี้ของแตงโมอีก มีเสียงไหม

กระเป๋าอะไรไม่รู้
โอ้โห เนี่ยค่ะโอ้โห
นี้คนเข้าไปบอกโอ้โหดูแล้วน้ำตาร่วงเลย

มีการไปสอบถามคุณเฮโปก็คือเพื่อนสนิทคุณแตงโมแล้ว

โปพูดว่าคุณผู้ชมรู้ไหมคะแม้แตงโมจะหมดลมหายใจไปแล้ว
เบิร์ตยังเป็นห่วง เลือก เสื้อแขนยาวให้โมใส่เพราะกลัวโมหนาว จะพูดยัง ไง สภาพเขาว่าย่ำแย่มากๆเขามี ในจิตใจเขาสภาพเขาว่าย่ำแย่มากๆเขามีแต่ร้องไห้ร้องไห้อย่างเงี้ยเขายังโทรมา โมใส่แบบไหนดีแต่เขายังบอกว่าโมมันเป็นคนขี้หนาวนะ
ก็อยากให้ใส่เสื้อแขนยาวใส่กระโปรงยาวอย่างนี้เลยค่ะเขายังพูด ซึ่งตอนนี้น่าจะให้ชุดทางนิติเวชใส่ให้โมแล้ว ท่านผู้ชมครับ